ฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า เลกที่สอง ห้ำหั่นกันทุกวินาที สู้อย่างดุเดือดทุกสัปดาห์ ลีลาไม่มีใครยอมใคร วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พี ที ที Blue Wave ชลบุรีดวลเดือดกับการท่า
เอ็ม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง